อยู่ในอาคารหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตรงอาคารเดียวกันตึกเดียวกันแล้วปรากฏว่าเกิดปัญหาอะไรอย่างไร

เธอเอาปืนไปยิงเพื่อนบ้านผู้ชาย
ยิงจนตายตรงหน้าห้อง

พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ตำรวจนะคะ
ต้องไปเลยต้องไปล้อมและต้องเกลี้ยกล่อม
เพราะเธอคลุกอยู่ในห้องค่ะ
กูบอกมึงแล้ว

เป็นอะไร มึง
เชิญออกมาก่อนมา
เดินออกมาก่อนได้ไหม เดี๋ยวพี่เข้า
ไปคุยกับเรามา พี่ไปคุยกับแม่เรียบร้อยแล้วแหละ

โอ้คุณผู้ชมคะตอนต้นคลิปที่ที่ปล่อยออกไปอะ
มันดูแบบเหมือนมืดแล้วน่าจะเป็นช่วงนาทีเกิดเหตุ
เพราะมันมีเสียงปืนดังปั้ง ปั้ง ปั้ง สามนัด
นั่นคือคลิปที่มีเพื่อนบ้านที่อยู่ในตึกในอาคารเดียวกันตรงนั้น
เขาถ่ายเอาไว้แล้วสุดท้ายหลังจากเกิด เหตุการณ์ปุ๊บ
ตำรวจตามมาแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมไปที่ภาพที่
ตำรวจกำลังเกลี้ยกล่อมแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ตำรวจกั้นพื้นที่ด้านหน้าตรงนั้นแล้วที่เห็นเป็นผ้าสีขาวคลุมอยู่
คือศพของคนตายแล้วค่ะเขาเสียชีวิตอยู่หน้าห้องตรงนั้น
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามตะโกนแล้วเกลี้ยกล่อมของให้หญิงคนที่ก่อเหตุ
มอบตัวแล้วบอกว่าให้โยนปืนออกมาให้โยนปืนออกมาก่อน
นี่แหละค่ะคือเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะคนก่อเหตุเข้าไป ซ่อน ตัวอยู่ใน ห้องของตัวเองชีวิต มนุษย์แม่นะคะ
สุดท้ายใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะผู้ก่อเหตุหญิงรายนี้ยอมออกมานะคะ
มอบตัวตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจค้นในห้องพักค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้เองนะคะ เกิดขึ้นที่บริเวณบางบัวทอง
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งค่ะอยู่ที่ชั้นหนึ่งตึกสี่สิบสาม
ตำรวจสภบางบัวทองเข้าไป หลังจากได้รับแจ้งเหตุปรากฏอย่างที่บอก
พบร่างคนเสียชีวิตทราบชื่อต่อมาคือนายไกรศักดิ์อายุสามสิบห้าปี
เขานอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้อง สามสี่แปดทับสามสาม เอวของเขาเนี่ยยังมีมีดเหน็บอยู่
ตามร่างกายของเขาเองถูกยิงด้วยปืนที่คอด้านซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัด
ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดเอวซ้ายอีกหนึ่งนัดและกระสุนฝังใน
คนก่อเหตุหญิงวัย สี่สิบสอง ปีทราบชื่อคือนางสาวสุจิตราทรัพย์สิริเกียรติ
หลังก่อเหตุอย่างที่บอกค่ะเขาไปซ่อนตัวอยู่ในห้องของเขาเอง
พอออกมามอบตัวตำรวจพาเข้าไปค้นในห้องเพราะจะต้องตามหาปืนที่เขาใช้เป็นอาวุธในการก่อเหตุ
แต่เจ้าตัวอ้างนะคะว่าเขาเอาปืนไปให้พี่ชายแล้ว
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ สอบเค้นค่ะ สุดท้ายยอมรับว่าเอาปืนที่ก่อเหตุขนาดจุดสามแปด
ไปซ่อนเอาไว้ที่ลิ้นชักในตู้เสื้อผ้า ก็เลยสามารถที่จะยึดเอาไว้ได้พร้อมกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง ครับ
พยานในที่เกิดเหตุบอกแบบนี้นะคะว่าอันนี้พยานบอกนะ
ว่าตัวผู้ก่อเหตุมีลักษณะเหมือนเป็นคนป่วยจิตอยู่ห้องพักคนเดียว
ไม่มีอาชีพการงานใดชอบมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนที่อยู่ในอาคารเดียวกัน
ตอนก่อนเกิดเหตุทุกคนได้ยินเสียงปืนสามนัด
และเห็นว่าหญิงรายนี้วิ่งเข้าไปซ่อนตัวค่ะ

ไม่รู้นะต้องดูศพก่อนว่าเขาโดนยิงตรงไหนนะพี่
ยิงสามนัดเสร็จผมก็วิ่งวิ่งออกมาด่ามัน
บอกแต่ว่าบ้าเปล่าเนี่ยยิงได้ไง
มันก็เสียงมันดังอีกสามทีสี่ทียิงแต่มันยิงไม่ออกนะ

ใช่แล้วมันก็ปิดประตูปึ้งเข้าไปเลย
สิ่งที่เพื่อนบ้านให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
ข้อมูลที่บอกว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะมีอาการทางจิตหรือไม่อย่างไร

ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำครับ

เธอยอมรับเธอเป็นคนยิงผู้ตายจริง
แต่ที่เธอยิงเพื่อป้องกันตัวเธออ้างแบบนี้นะครับ
แล้วเธอก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเข้ามาด่า

ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ตายเป็นการส่วนตัวมาก่อน

จ้ะ อ๋อเขาบุกมาหาเราเลย บุกมาเลยจ้ะ
เคาะห้องเราไหม อ๋อเขาก็ดันประตูครั้งหนึ่งอะ ไม่รู้ ดันประตูครั้งหนึ่ง

ปืนยิงเข้าไป ยิงไปกี่นัดตอนนั้น ใช่จ้ะ

แล้วเราเข้าห้องไปเลยไม่ได้ออกดูเลย ไม่ได้ออก

แล้วก็ตำรวจตามไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็คุมตัวออกมา
ตำรวจจะส่งตัวผู้ก่อเหตุไปตรวจสภาพจิตด้วยครับ
ว่ามีอาการทางจิตหรือไม่อย่างไร
ตามที่มีพยานแวดล้อมกล่าวอ้างเอาไว้แบบนั้น
ส่วนปืนที่ก่อเหตุตำรวจสอบสวนแล้ว
ได้ข้อมูลจากแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่าไม่แน่ใจ
แม่ไม่แน่ใจว่าลูกสาวไปเอาปืนมาจากไหน
เพราะลูกสาวไม่ค่อยจะบอกไม่ค่อยจะเล่าเรื่องอะไรกันให้แม่ฟัง

ล่าสุดที่พูดคุยกันก็คือเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ส่วนตัวของลูกสาวแม่เนี่ยแม่ก็ยอมรับว่าลูกไม่ค่อยมีเพื่อน
และมักจะมีอาการคลุ้มคลั่ง
บางครั้งขู่จะทำร้ายแม่ก็มีเหมือนกัน

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับ